มาปางแม่มารับแล้วลูก
จันเอ๋ย
จันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม
ให้คะแนนเลย ยัง
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมา
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น

ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง

ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์
การแข่งขันระหว่างทีมลูกหมูสามตัวและทีมกระต่ายซ่าเดินทางมาถึง
ยกที่เจ็ดแล้วซึ่งตอนนี้ทีมลูกหมูสามตัว
มีคะแนนนำอยู่หนึ่งคะแนนและสามารถสะสมเงิน
ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดให้กับศูนย์ซินาปิสบ้าน
ลอเรนโซได้ถึง สองหมื่น บาท

งัดไม้เด็ดอะไรมาสู้เพื่อพลิกสถานการณ์

ร้องได้ยกกำลังซ่า

และพิธีกรขวัญใจแม่ยก

ร้องได้ยกกำลังซ่ายกที่เจ็ด
กำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัตรนี้

แต่หกยกที่ผ่านมาถือว่า

กระต่ายซ่ามาจากจันทบุรีอีกหนึ่งทีมก็ลูกหมูสามตัวมาจากชนบุรี
และคณะกรรมการของเราทั้งสามท่านในวันนี้นะครับ
ก็คือคุณฝนธนสุนทรอาจารย์เจนพบจบกระบวนวันและคุณไอซ์สลันยู

โอ้โห รุ่นนี้บอกเลย เตะปี๊บดังโป๊ะ

เขาเตะปี๊บดังโป๊ะแล้วพ่อล่ะ
โถ่เอ้ย เนียตะกร้อเก่า

ยังฟาดหน้าเน็ตได้อยู่เลย
แต่ตะกร้อแถวบ้านไอ้เขาชอบเอามาใส่ปากไอ้เนี่ย
โอ้โห

แต่ว่าเขาใส่ไอคนเดียวไง โอ้โห

โอเครู้แล้วแรง เยอะ นี่และ
แล้วเหลืออยู่ยงโคกภัณฑ์อยู่คนเดียว
นี่เจ้าหญิงแห่งวงการ
คุณทำไมเพื่อนของคุณไปสองท่านแล้วนะ

ยังไง เพราะว่าเราเป็นนางฟ้าของน้องๆ

ไม่ได้นั่งอยู่ด้วยความอดทนเลยนะ

ในยกที่หกที่ผ่านมานี่นะครับ

แต้มชนะมานะฮะ

แล้วก็ส่วนทีมกระต่ายซ่า

แล้วครึ่งทางสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ผมเชื่อเลยว่าเด็กทำกันสุดความสามารถ
แต่เราต้องไปคุยกับเขาก่อนว่าเขามีความพร้อมขนาดไหน

กำลังเล่นกันอยู่นะครับฮัลโหลแซคเป็นยังไงบ้างวันนี้ความพร้อมของเด็กๆลูก

และเราล่ะเป็นไงบ้างลูกสะบักสะบอมไหม
ผมเพิ่งตื่นครับพ่อ เด็กๆเพิ่งไปปลูกมาเมื่อกี้นี่เองครับ
เดี๋ยวเมื่อเช้าต้องเล่าความจริงให้คุณผู้ชมฟังด้วย

สภาพแซคชุมแพ ครับ นอนอยู่กลางสตูของเราครับคุณผู้ชม นอนแผ่อีแลด
น่ารักนี่นักร้องระดับประเทศไม่เคยคิดเคยฝันเลย

แล้วจริงนะพ่อเป็นนักร้องคนเดียว
ที่ไม่เคยรักษาภาพโพสต์ของนักร้องเอาไว้ได้เลย
มันนึกจะนอนตรงไหนมันนอนคือแบบไม่ไหวแล้วร่างกาย

แซควันนี้จะส่งทีมไหนขึ้นมาสู้ก่อน
ลูกหมูสามตัวครับผม อ๋อลูกหมู
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเด็กตั้งใจนะลูก
เพราะว่ายกที่เจ็ดนี้จะบอกเลยนะครับว่ายังมีโอกาสตีตื้นขึ้นมาได้แล้วมีโอกาสนำคะแนนชนะได้ ครับ
และทีมแรกสำหรับยกที่เจ็ดในวันนี้นะครับ
เริ่มต้นด้วยทีมลูกหมูสามตัว
มาพบกับตัวแทนของทีมครับ

เออไปเลยเอาเติมพลังก่อนขึ้น อร่อยดี

สมกับชื่อทีมลูกหมูจริงๆครับผม

เอะอะเป็นกิน นิ่งเป็นกิน หลับเป็นกิน เดินเป็นกินจริงๆครับ ทีมนี้ครับผม
แม้ขนาดปรึกษากันนะครับว่าใครจะขึ้นเป็นคนต่อไป ก็ยังกินเลยครับผม อย่าแลบลิ้นออกมา
เดี๋ยวผมเป็นคนสรุปเองนะครับว่าใครจะขึ้นครับ สรุปเป็นน้องมะปรางเป็นคนขึ้นนะครับ
เห็นใจ เห็นใจผมจริงๆไปแล้วครับ
สวัสดีคณะกรรม
สวัสดี ค่ะ อีกสัก เออ
จะมานะลูกนะน้าไอ

และพี่และพี่เจนพบ โอ้โห

ต้องเล่าให้กับคณะกรรมการที่มาใหม่ฟังสักนิดนะครับ
คือคุณพ่อแล้วก็ทางบ้านเนี่ย

แล้วก็จนต้องไปเปิดหมวกร้องเพลง
แล้วก็วันหนึ่งวันดีคืนดีก็
วักเอาเงินที่เปิดหมวกได้เนี่ยไปจ่ายค่าเทอม

ปลื้มใจมากแบบน้ำหูน้ำตาไหลเลยแล้ว
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างเตรียมตัวมาดีไหม
ดีค่ะ ถ้าไม่ซ้อมมาหนูก็จะแพ้สิคะ

ซ้อมมาแล้วนะอันนี้มั่นใจกว่าใช่ป่ะ
วันนี้พี่ไอซ์เพิ่งมาเนี่ยพี่ไอซ์อยากรู้ว่าทำไม

ถ้าพี่ไอ้ไม่รู้พี่ไอ้จะตั้งชื่อลูกแมวสามตัว
มีท่าไหมลูกมีท่าไหมลูกหมูสามตัว

แม่พี่เอกก็

ทำให้แม่ชื่นใจมาโดยตลอด
ไม่ว่าจะเป็นการเรียนก็ดีเกรดไม่เคยตก
ร้องเพลงก็ไปอะไรต่ออะไรคือไปช่วยคน

ไปช่วยกันเถอะไปช่วยพี่น้องที่นั่น
ทำให้พ่อแม่ชื่นอกชื่นใจ
แต่มีสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้แม่ไม่ปลื้ม

หนูกินเยอะเกิน ไป อ้าวเฮ้ย ตี ลังกาค่ะ ตีลังกา ทำไม
ชอบตีรังกาเวลาเจอหน้าแม่
อ้าว เอ๊ะ

แม่จะไปรับที่โรงเรียนใช่ไหมคะคุณแม่

แม่จ๊ะเป็นเด็กคนอื่นจะเป็นยังไง
วิ่งโผล่เข้ากอดแม่ด้วยความดีใจ
แต่มะปรางใช่อย่างนั้นไหม มะปราง

มาปางแม่มารับแล้วลูก

มันทนไม่ไหวเหรอลูก คันไม้คันมือเห็นแม่แล้วมันแบบยังไงมันคิด ทำไมอะ ใครสอนให้ทำลูกหรือว่าอยากทำเองเนี่ย เออ

พอมาปางตีไปถึงตัวแม่แม่ก็บอกว่าอยู่ตรงนี้แหละฉันกลับบ้าน
แต่จริง
แล้วอะนี่ตีได้แค่นี้เหนื่อยหอบแล้ว

จริงพี่ฝนก็สายตีรังกาเหมือนกัน

ได้ครับเดี๋ยวทำให้ดู

จะตีให้ดีคุณผมว่าคุณต้องไปตีจากตรงนู้นดีกว่าไหมตีขึ้นมา

มันเอามุกอะไรมาวะเนี่ย

โอ้โห

อกจากตีรังกาแล้ว

สรรพคุณข้างขวดเยอะมาก

พี่ก็มีสะพานโค้งเหมือนกันนะ
มะปรางชอบอ่านทำนองสนอด้วยเหรอลูก

ยังไงทำนองสนอบทไหนลูกพอจะจำได้บ้างไหม

แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด
ถึงเถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลด
ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน โอ้ เก่งเลยเก่งเลยเก่งเลย ผมชื่นใจ
เห็นเด็กวัยนี้นะครับแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของภาษาไทย
ทำนองสนอมะปรางตัวพ่อของการอ่านทำนองสนออยู่ตรงหน้าเราลูก
เอาสุวรรณหงษ์แล้วกันนะครับ ครับ
สุวรรณหงส์ทรงผู้ ห้อย งามชดช้อยลอยหลังสิน

แต่ขึ้นมาใช่เลยนะพ่อเนอะคืออยู่ในปอด

ปอดไม่ได้อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้ปอดอยู่ตรงนี้ครับ

จริงนะนี่คือต้นแบบนะลูกนะแล้วก็นี่ก็คือครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเลย
วันนี้ลูกเพลงที่มะปรางจะเอามาสู้คือเพลงอะไร

เพลงวันจันทร์เหรอคะ

กำลังสงสัยเอ๊ะแล้ววันอังคารจะร้องเพลงอะไร
จันจันจันจันอังคารพุธ พฤหัสบดีศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันจันจันจันอังคารพุธ ใช่ไหม คนละจันค่ะ
พี่ไอให้คะแนนแล้ว ยัง ไม่ใช่ ช้าหรือเร็ว ครับ

เพลงจันทร์เนี่ยหญิงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักร้องนะลูก
ที่ร้องเพลงเก็บรายละเอียดเพลงได้ดีมาก
เดี๋ยวค่อยดูว่าเวลาที่เด็กคนนี้นะฮะโชว์ขึ้นมาปั๊บเนี่ย
เราจะลืมไปเลยว่าอายุน้องเท่าไหร่พร้อมไหมลูก

มาปลางก่อนที่จะร้องเนี่ยมาปลางไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าไหม

ขึ้นไป จันเอ๋ยจันที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม
หนูร้องเพลง แล้วหนูส่งสายตามาหาผู้ฟังเนี่ย มะปรางสวยมาก
น้องมะปรางโชว์ลีลาตีลังกาและสะพานโค้งให้ชมไปแล้ว
ตอนนี้มาถึงคิวของการโชว์เสียงมาเอาใจช่วยน้องมะปรางกันครับ
หนูชอบร้องเพลงตั้งแต่สี่ห้าขวบค่ะแต่ว่าคุณแม่ไม่รู้
หนูก็กลับมาร้องบนรถแล้ว พี่เลี้ยงก็เป็นคน
บอกแม่หนูค่ะว่าหนูร้องเพลงเพราะ
เพลงที่หนูร้องตอนนั้นเป็นประเภทเพลงสากลค่ะ
แต่ว่าแม่ส่งไปเรียนลูกทุ่งเพราะว่า
แม่เป็นแฟนคลับของพี่เอชายาค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหนูเป็นแฟนคลับของ
พี่ฝนธนสุนทรกับพี่ก๊อตจักรพันธ์ค่ะ
หนูเคยเป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งระดับภ

แม่หนูทำอาชีพรับจัดงานแต่งงานค่ะ
แต่แม่ก็มีความสุขมากเลยค่ะ

วันไหนที่แม่มีงานรับจัดงานแต่งงาน
ชนกับที่หนูต้องไปร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ
แม่ก็ไปเชียร์หนูค่ะ ไม่ไปทำงานเลยค่ะ
วันนี้มะปรางจะมาสู้เพื่อศูนย์ศิลปินบ้านลอเรนโซ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้มะปรางด้วยนะคะ

โดยน้องมะปรางนะครับจากทีมลูกหมูสามตัว
มาสู้กันเพื่อศูนย์ซีนาปิสบ้านลอเลนโซในวันนี้
ไปฟังบทเพลงเพราะจากน้องมาปราง
นั่นก็คือเพลงจันทร์ครับ
คงลาอ่อนแรงทอแสงแวงวาว
ครึ่งดวง

มันเศร้ามันซึมในสวง

รอใคร
จันทร์คืนแรมวับแวม

ครึ่งใบ

ครึ่งดวง

จะเติมเต็มในสวง

ใจครึ่งดวง

เนิ่นนาน

ที่ลอยเด่นฟ้า

เหมือนฉันบ้างไหม

ไม่รู้วันไหน

ถึงจะเต็มดวง

จะเต็มใบ

หัวใจฉันจะมีไหม

รักฉันจะเป็นเพียง

ไม่มีวันนั้น

และมีคนของฉัน

ในคุณ
และที่สุด

จัน
เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม
ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง
คงมีวันที่จันเจ้าจะเต็มใบ
แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น
หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน
ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง
หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน
ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็ม ดว
ลูกสาวลูกให้คะแนนตัว

ให้ล้านเลยเหรอ ดีลูกเราต้องมั่นใจแบบนี้แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้น
บางทีคณะกรรมการอาจจะมีสิ่งดีนะลูกแนะนำเรานะครับ
เดี๋ยวไปฟังคณะกรรมการกัน ปรางเอ้ย มะปรางรู้ไหมลูก
ว่าเวลาที่มาปรางเงยหน้าขึ้นมานะลูกนะ แล้วหนูร้องเพลง
แล้วหนูส่งสายตามาหาผู้ฟังเนี่ย มะปรางสวยมาก
สิ่งที่ปู่กำลังจะบอกมะปรางก็คือว่า ทั้งเพลงปู่ไม่เห็นหน้ามะปราง
มะปรางก้มหาเศษสตังค์อยู่บนเวที เพลงของลูกอะลูก
เงยหน้านิดเดียวนะลูกนะลูกเงยหน้ามอง
ด้วยความมั่นใจที่ลูกมีอยู่จันทร์มันไม่ใช่อยู่ข้างล่าง
จันทร์มันอยู่ข้างบน บางช่วงบางจังหวะ
เงยหน้าขึ้นไปสบตาพระจันทร์จริงแล้วความงามจากการแสดงออกการร้องเพลงของหนู
มันจะงามยิ่งกว่านี้อีกเสียงหนูนั้นดีแล้วลูกนะฮะ
จังหวะจะโคนไม่เป็นไรยังเด็กอยู่มันยังฝึกได้เยอะ

ปรางเป็นคนเนื้อเสียงเพราะมากเลยค่ะที่รัก อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าหรือว่าบนสวรรค์เนี่ยเขาให้เรามาติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด คืนแรมวับแวมมีเพียงครึ่งใบ คงดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวงคอยรักที่จะเติม
เต็มในสวง โอ้ใจครึ่งดวง เฝ้ารอมาเนิ่นนาน ทีนี้หลังจากนี้มันคือเรื่องของพรแสวง ซึ่งพี่ไอซ์รู้ว่ามะปรางฝึกฝนตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าวันนี้เพลงที่เลือกมาเนี่ยเพลงจันทร์เนี่ยเป็นเพลงที่มีตัวโน้ตตัวที่มันต่ำมาก
แล้วก็ตัวโน้ตตัวที่มันสูงมากในช่วงเวลาที่มันใกล้กัน แล้วก็มันถี่มากเลยทั้งเพลง หรือรักฉันจะเป็นเพียงความ
ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง มันเพราะแล้วนะ แต่ว่ามะปรางจะกลายเป็นมะปรางที่สุดยอดยิ่งกว่านี้ ถ้ามะปรางฝึกมันทุกวันแล้วก็ทำการบ้านกับมันทุกวันมากขึ้น
กลับไปที่บ้านนะลูก แล้วไปออกเสียงโดโดโดโดโดโด ให้โดเต็มบ้านไปเลยนะลูกนะ
มันจะทำให้เสียงตัวต่ำของหนูเนี่ยดีขึ้น แล้วก็กลับไป
พ่อฝึก พ่อกำลังอยากจะฝึกตามมัน ไม่ถ้า
No no no no นี่ครับ
ใช่ครับมันจะได้ขึ้นไปข้างบน นะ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
จันทร์เห็นไหมมันก็ออกไม่จำเป็นต้อง

ถ้ายิ่งหนูขยันมากเส้นเสียงหนูยิ่งจะแข็งแรง
พอแข็งแรงปุ๊บร้องเพลงอะไรมันก็เพราะไปหมดเลย

เมื่อสักครู่พี่ฝนก็เห็นน้องมะปรางมีความกังวลเรื่องเนื้อเหมือนกัน
มันก็เลยแบบไม่กล้าสบตาผู้คนด้วย
คือกังวลทั้งเนื้อว่ากลัวจะจำเนื้อไม่ได้
แล้วก็กังวลทั้งช่วงต่ำเลยต้องกด

คอยรักที่จะเติมเต็มในสวงโอ้ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมาเนิ่นนาน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าต้องหมั่นฝึกฝน
สิ่งที่ทำดีอยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว

จะมอบคะแนนให้น้องมะปรางเท่าไหร่ครับ
คะแนนของน้องมะปรางคือ จาน
จบไปแล้วกับเพลงหวานอย่างเพลงจันทร์
ที่น้องมะปรางได้คำแนะนำดีจากกรรมการ
ให้ไปพัฒนาการร้องได้อีกหลายจุดเลย

มาเอาใจช่วยน้องมะปรางกันครับ

สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ

ยี่สิบสี่

ระดับแปดนี่ก็ยังถือว่าเป็นเกรดสี่อยู่นะ
แต่อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ

เพราะว่าหนูได้รับคำแนะนำมากขึ้นมากขึ้น

เอาละฮะหมดหน้าที่ของน้องมะปราง

เชิญน้องมะปรางเข้าสู่ห้องเด็กเล็กเลยครับ
คุณปู่เจนพบแนะนำว่ายังไงลูก
คุณปู่แนะนำว่าให้เงยหน้าเวลาร้องเพลงค่ะ
เงยหน้าแล้วก็ร้องให้พี่แซคฟังใหม่ดิ
จัน เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า
จะมีน้ำตาหล่ำมาเหมือนฉันได้ไหม

น้องมะปรางทำได้ยี่สิบสี่คะแนน
ทำให้ตอนนี้คะแนนสะสมของทีมลูกหมูสามตัวเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนน
การแข่งขันในยกที่เจ็ดผ่านไปแล้วครึ่งทาง
ทีมลูกหมูสามตัวส่งเพลงหวานมาเรียกคะแนน
แล้วทีมกระต่ายซ่าจะงัดลีลาลูกซ่าอะไรมาแก้แผนการรบในยกนี้
ต้องติดตามในร้องได้ยกกำลังซ่า
ครั้งหน้าห้ามพลาดครับ
ห้องนู้นก็พี่แซคชุมแพ จำได้ว่าแกเคยเอาตังค์หนูไป โอ้ชีวิต ตอนเดิน

เสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียก